มาถึงช่วงเวลาของสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นนะครับคืนนี้เป็นเรื่องราวความรักความผูกพันระหว่างคู่แม่ลูกเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของแม่สุนัขกับลูกลิงนะครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
นี่คือภาพของลูกลิงตัวน้อยที่เกาะหลังสุนัขแม่นมสแนบแน่น แบบไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้
ขณะที่หน่วยป้องกันคุ้มครองสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศของโคลัมเบียกำลังจับแยกลูกลิงและสุนัขแม่นมออกจากกันเพื่อนำลูกลิงตัวน้อย
ไปปล่อยคืนสู่ป่าธรรมชาติ
เรื่องราวความรักระหว่างสัตว์ต่างสายพันธุ์ เริ่มต้นจากการที่ชาวบ้านในเมืองกาตาฮีนา ทางตอนเหนือของประเทศ ได้นำลูกลิงตัวน้อยจากป่า ไปให้แม่สุนัขพันธุ์ผสม ที่เพิ่งสูญเสียลูกสุนัขห้าตัว รับไปเลี้ยงดู
หลังจากนั้นสุนัขแม่นมเลี้ยงดูฟูมฟักลูกลิง ก่อนที่ทั้งสองจะเกิดความรักความผูกพัน จนไม่มีใครแยกทั้งสองออกจากกันได้
ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าได้ออกมาแสดงความเป็นกังวลว่าลูกลิงที่ถูกเลี้ยงโดยสุนัขแม่นมนั้นอาจทำอันตรายกับผู้คนที่เข้าใกล้สุนัขแม่นมของมัน
ส่วนการแยกลูกลิงไปปล่อยป่าก็กลัวว่าจะไม่สามารถใช้ชีวิตรอดในป่าใหญ่ได้ส่งผลให้หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังถกเถียงกันในเรื่องนี้
กลายเป็นว่าเรื่องดราม่าระหว่างสุนัขลูกลิงกำลังเป็นปัญหาสำหรับมนุษย์